เรานำเสนอกันไปหลายครั้งแล้วกับที่แห่งนี้ที่เขาบอกว่ามีดินโครนเนี่ย
ผุดขึ้นมากลางทุ่งนา ใช่โคนผุดขึ้นมากลางทุ่งนาที่โคราชนครราชสีมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม โคนผุด
วันก่อนที่นำเสนอไปสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะก็ผุดขึ้นมาสี่จุดบ้างห้าจุดบ้าง
เขาปักป้ายไว้เลยว่าบาง จุดอันตรายอย่าเข้าไปใช่ อันตรายคือตอนนี้เขาล้อมรั้วเอาไว้แล้วห้าม ชาวบ้านหรือว่าสัตว์เนี่ยลงไปเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อืม
บางทีเขาบอกว่าเจอรูปปั้นหินคล้ายลักษณะเหมือนกุมารก็เจอมาแล้ว
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็เลยทำพิธีบวงสวงโครนผุดกันซะเลยเพื่อความเป็นสิริมงคลเขาว่ากันแบบนี้
นี่คนมาเยอะขึ้นเรื่อยนะน้องใบตอง
นี่ค่ะคุณเนี่ยค่ะไปที่บ้านหนองกุงน้อยตำบลโคกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมา
คุณดูสิคะถึงขั้นต้องมากางเต็นต์กันเลยอะ เยอะจริง
ชาวบ้านที่นี่เขาร่วมกันจัดพิธีบวงสวงบ่อลาวาโคลนขึ้นมาซึ่งสาเหตุที่ต้องทำพิธีการสักการะนี้เนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่ามีชาวบ้านบางคนนำดินโครนเนี่ยกลับไปที่บ้าน โดยไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง แล้ว
พระแม่ธรณีและพญานาคาราชแล้วปรากฏว่าเกิดล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ
เออก็เลยต้องนำโครนเนี่ยกลับมาคืนพอเอากลับมาคืนปุ๊บอาการทุเลาลงเลย
ชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนั้นนะก็เลยจัดพิธีการบวงสวงเพื่อเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
พระแม่ธรณีรวมไปถึงพญานาคาราชตามความเชื่อนั่นเองนะคะ
ก่อนที่จะนำดินไปใช้ประโยชน์เราก็ต้องมีการขอขมาบอกกล่าวถูกไหมเป็นธรรมดานะ
ซึ่งงานนี้มีชาวบ้านผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาแห่กันมาร่วมงานกันนับพันคนเลยค่ะคุณ
ลองดูสิคะเดี๋ยวไปฟังเสียงหนึ่งในชาวบ้านที่มาร่วมงานกันหน่อยค่ะ
ความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันใช่ไหมที่นี่เพิ่นก็เลยว่า

เป็นเสียงจากชาวบ้านที่เขาไปร่วมงานนะบอกว่าความเชื่อของใครก็ของมัน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลกันไปนะแต่ชาวบ้านที่มาร่วมงานเนี่ย
คือเขามีความเชื่อเหมือนกันนะคะเขาก็บอกว่าบางคนเนี่ย
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้ลบหลู่นะ
ก็เลยมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยแล้วนอกจากเรื่องของความเชื่อ
แล้วก็ดินโครนลาวาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งความแปลกแหละ
เป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ชาวบ้านเขาบอกกันนะคะ
ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยสนใจแล้วก็เดินทางมาชมความแปลก
ทางธรณีวิทยาเนี่ยกันเป็นจำนวนมาก
อีกด้านหนึ่งนะเขาก็มีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเหมือนกัน
แล้วก็ผู้ที่แสวงหาการรักษาโรคแบบแผนโบราณเขาเดินมาเที่ยวชมกันคุณ
แล้วก็เขาบอกว่าเขานำโครนนำดินโครนที่มันผุดขึ้นมานำน้ำเนี่ย
มาพอกตามตัวบ้างแหละบางรายถึงขั้นเก็บไปดื่มกินเลยนะ
เชื่อกันว่าจะรักษาโรคได้แต่ดิฉันย้ำคุณผู้ชมนะคะว่า
เรายังไม่สามารถตรวจสอบได้ถึงแหล่งที่มาที่ไปของดินโคลนที่มันผุดขึ้นมากลางทุ่งนาแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วอย่านำไปพอกหน้าพอกตัวแล้วก็อย่าเพิ่งนำไปดื่มเลย
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าในดินโครนนั้นมันมีสารปนเปื้อนอะไรอยู่บ้าง
เพื่อความปลอดภัยต่อตัวเองนะ
มีเรื่องของความเชื่อแต่ก็ต้องมีสติ
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ฝากย้ำเตือนด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่ไปดูไปทำพิธีอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวกันไป
แต่ว่าไม่แนะนำจริงว่าจะให้นำดินโครนมารับประทาน
เพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรค
ง่ายเลยมันมีโอกาสที่จะมีเชื้อโรคฉี่หนู
เพราะมันคือทุ่งนาเชื้อแบคทีเรียอะไรแบบนี้ค่ะคุณ
มันอันตรายนะก็ย้ำคุณผู้ชมแล้วกันนะ
ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เรานำเสนอให้เห็นว่ามันมีความเชื่อในท้องถิ่น
ที่มันมีความแปลกแบบนี้แตกต่างกันออกไป
แล้วมันก็เกิดเรื่องมหาศจรรย์
บอกว่าเป็นความแปลกทางธรณีวิทยาที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้
ก็เช่นเดียวกันซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเราต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาตรวจสอบหาที่มาที่ไปแบบจริงจังกันก่อน ครับ